คุณผู้ชมมอสหน้าลายที่เมื่อคืนนี้เราเล่าไปอะค่ะที่ไปกลางกลางเมืองชายภูมิอะ
ครับ จับได้แล้วนะคะอ่าคือแก๊งของเขาเนี่ย
ไปกันเลยนั่งรถกระบะกันไปสองคันซ้อนอยู่หลังกระบะเป็นสิบคน
อืมมีภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้ได้
พอเห็นกลุ่มรถจักรยานยนต์ขี่ผ่านปลาขวดใส่ยิงใส่
โดนยิงไปสามคนอะรถจักรยานยนต์กลุ่มเนี้ย นี่ แค่นี้ไม่พอ
แก๊งของมอสหน้าลายไปก่อเรื่องต่อคืนเดียวกันเลยนะคะ
นี่กลับรถตามเขาไปด้วย เออกลับรถตามเขาไปเขาไปโรงพยาบาลก็เลยขับเลยไป
ไม่กล้าไปมีเรื่องต่อที่โรงพยาบาลแต่ก็ไปร้านสะดวกซื้อแทน
แล้วก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดในร้านสะดวกซื้อนี่ค่ะ
อยู่ดีก็ไปต่อยคนในร้าน เขาไม่ได้รู้จักไม่ได้มีเรื่องอะไรกันมาก่อนเลย
นี่ค่ะ จนสุดท้ายเนี่ยตำรวจก็ต้องออกหมายจับ มอสหน้าลาย
เสร็จตรงนี้ไปยิงใส่กระจกร้านอีกร้านหนึ่งด้วยนะ ใช่ค่ะตอนสายสายอะ
ร้านเขาเพิ่งเห็นว่ากระจกเขามีรูกระสุนปืนแล้วเขาบอกได้ยินเสียงปืนดังตั้งแต่ช่วงเที่ยงคืนคืนก่อนอะ
อืมนี่ค่ะเรางงเห็นภาพตอนแรกไปก่อเหตุแบบนี้ทำไมเนี่ย
ไปกลางขนาดนี้ได้ยังไงตำรวจสพเมืองชายภูมิจับได้แล้วนะคะ
นายสารวุฒิแก้วดอนดู่มอสหน้าลายอายุยี่สิบเจ็ดปีเป็นหัวหน้าแก๊งนะคะ
เป็นผู้ต้องหาตามไหมจับข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นมีปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
และพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร ไปจับได้เช้ามืดวันนี้
ครับที่ห้องเช่าแถวแถวถนนนิเวศรัฐอำเภอเมืองชายภูมิเนี่ยแหละค่ะอืม
ที่ใช้ก่อเหตุเป็นปืนลูกซองสั้นไทยประดิษฐ์หนึ่งกระบอกแต่ปืนของกลางที่ได้มาคือไม่มีกระสุนนะคะ
ตอนที่ไปจับตัว ใช่ที่แรกมีข่าวว่าเข้ากรุงเทพแล้ว
อสหน้าไลน์บอกว่ายังครับยังไม่ได้หลบเข้ากรุงเทพยังอยู่ในอำเภอเมืองชายภูมินี่แหละ
สงสัยตำรวจเขาออกข่าวให้ตายใจ หรือว่ากาสบายแล้ว
ตำรวจมากรุงเทพแล้วนี่ค่ะนี่คือของกลางนะนี่ครับ
มอสด้าไลกับพวกไปก่อเหตุค่ะปลาขวดยิงปืนใส่กลุ่มนักศึกษาที่เขาขี่รถจักรยานยนต์ผ่านตามกล้องวงจรปิดที่ให้ดูไปนะคะ
ช่วงดึกสามมีนาคมแล้วก็บันทึกภาพเอาไว้ได้ชัดเจนนะคะ
จากนั้นเนี่ยก็ไปก่อเหตุในร้านสะดวกซื้ออีกนะคะแล้วก็ไปยิงใส่ร้านอาหารเกาหลีบนถนนแถวแถวสนามบินไปอีกนะคะ
เนี่ยค่ะเหตุการณ์เหล่านี้จนนำมาซึ่งการขออนุมัติศาลออกหมายจับอันนี้หน้าร้านเขามีรอยกระสุนเต็มไปหมดเลยเนี่ยค่ะ
สุดท้ายจับได้แล้วฟังเสียงมอสหน้าไลน์ดูหน่อย

ไหนต่อ ลงไปคุ้ม เอาปืนคู่แล้วก็ เตะอะไรคุ้มตีครับ ครับ ครับ ครับ เอาปืนคู่ เอาปืนคู่ในเซเว่น แล้วก็คุมตี แล้วก็ แล้วก็ไปยังไง แล้วก็กลับเลย แล้วเขารู้จักกับเอ่อผู้บาดเจ็บบ่ แล้วก็กลับครับ ครับ ผมที่เคยมายิงกันครับ อืม หน้าเขามีรอยสัก
ครับ คอก็มีรอยสักเต็มคอเลย นี่คือที่มาของฉายา อืม
มอสหน้าลาย สักบนหน้าด้วยเนี่ย เออ ครับ
เขาอ้างแบบนี้ค่ะอ้างว่ากลุ่มนักศึกษา
ครับไม่ใช่ไม่รู้จักกันแล้วอยู่ดีดีไปทำร้ายเขา
แต่ก็สารภาพว่าทำไปเพราะเมา
กระสุนปืนมีแค่สองนัด
นัดแรกคือยิงใส่กลุ่มนักศึกษา
นัดที่สองยิงใส่ร้านอาหารด้วยความคึกขนอง

ชักปืนขู่กลุ่มคู่อริเพราะกระสุนหมด

แต่ว่ามันเป็นกระสุนเหมือนกระสุนลูกปลายใช่ไหม

เจ้าหน้าที่ตรวจปัสสาวะมอสน่าไลน์นะคะ

นี่ค่ะแล้วเขาก็อธิบายถึงฉายาเขาแหละนะ

วัยรุ่นอีกสองคนนะคะมาสอบปากคำ
นายพิชิตอ้อนทองอายุยี่สิบสี่ปีคนนี้
คนที่วิ่งตามมอสหน้าลายไปต่อยคนในร้านสะดวกซื้อค่ะส่วนอีกรายเป็นเยาวชนอายุสิบเจ็ดปีเป็นคนปลาขวด